ผู้ชายคนนึงนะคะคลุ้มคลั่งอารวาสค่ะ

ไปเที่ยวอลวาดกรีดโต๊ะกรีดเก้าอี้

ซึ่งเป็นสาราพักศพพังวุ่นวายหมดเลย

แทงสวนนักศึกษาวัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง
ก็ถามว่าแทงสวนทำไมเขาจะทำอะไรเหรอ

ก็เลยแทงไปเลยแผลลึกถึงปอด
นี่ตำรวจต้องมาระงับเหตุค่ะ
ยืนขึ้นยืนขึ้นลุกสิ
นี่ค่ะนาทีควบคุมตัวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าก่อนที่ตำรวจจะกรวนเข้าไปชาร์จและเอาไม้งามพยายามจะหยุดผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาคุยมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะไม่เป็นผลเลยก็เลยต้องชาร์จตัวแบบนี้ค่ะนี่คือนายอุทัยนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะหลังจากที่อาละวาดเอากรรไกรตัดกิ่งไปกรีดโต๊ะกรีดเก้าอี้ผลักพัดลมล้มใน
พักศพที่มีศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดศรีคุณเมืองจังหวัดอุดรธานีแล้วเนี่ย ตำรวจใช้ไม้งามชาร์จควบคุมตัวเลย แล้วก็คุมตัวไปขึ้นรถดำเนินคดีด้วย เมื่อกี้นี้จะเห็นเลยว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาต่อยหนึ่งที เพราะเขาแบบไม่พอใจมากๆที่มาสร้างความวุ่นวายแบบนี้อะค่ะ ถามอุทัยบอกอุทัยมันเกิดอะไรขึ้นเล่าสิมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง อุทัยบอกว่าเขาเนี่ยไปทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่กรุงเทพ
มาอยู่ที่อุดรมาอาศัยอยู่ในวัดนี่แหละแต่เขามาอยู่ในวัดอะไม่มีใครคุยกับเขาเลยบางครั้งก็มาหาว่าเขาอะเสพยาจนหลอน อะแล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะอุทัยก็วันนี้ เห็นในภูมินักศึกษาปวชอายุสิบเจ็ดปีขี่รถมากับเพื่อน ผมระแวงอะเหมือนเขาจะมาฆ่า ผมเลยแทงสวนไครับ ป โดนหลังด้านซ้ายในภูมิลึกถึงปอดอาการสาหัสเพื่อ
นี่นำตัวในภูมิส่งโรงพยาบาลแล้วหลังจากนั้นผมก็เลยถือกรรไกรตัดกิ่งเข้าไปหลบอยู่ที่ศาลาพักศพแล้วก็ถูกตำรวจจับเนี่ยนี่กรรไกรตัดกิ่งหลายคนบอกเอ๊ะกรรไกรตัดกิ่งตัดกิ่งหน้าตาแบบนี้เหรอ ก็คืออาละวาดจนมันหักไปครึ่งนึงแล้วอะค่ะมันเหลือคาอยู่ในมือแค่ครึ่งเดียวเนี่ยแหละค่ะ ตำรวจถามเลยเอาตรงๆเสพไหมอุทัยนี่เสพไหม ผมไม่ได้หลอน ไม่ได้บ้าแต่เสพครับ เสพยาบ้าไปสองเม็ด
เสพเสร็จก็ไปนั่งกินข้าวแต่ขอแม่ค้าขอข้าวจากแม่ค้าแม่ค้าก็ไม่ยอมให้พอ

ไหมคะ ก็กะว่ากินข้าวเสร็จจะเสพอีกสักเม็ดนึงค่ะ ทำไมฮะ นั่นไง ระแวงแบบว่าเหมือนว่ามีคนมา ฆ่าผมหลายวันแล้วครับเป็นกระเปิ๊กกระเปิ๊กบ้าเหมือนว่าจะจอบไว้ที่เพอผมอะแล้วทีนี้ผมก็ระวังมาหลายวันแล้วแล้วทีนี้แบบว่าเขา
กำลังจะจะ ทำร้ายผมแบบว่ายื่นอาวุธมากำลังจะถึง
ตัวผมแล้วทีนี้ผมก็เลยสวนกลับไปก็เลยโดนเขาก่อนนะครับ เอาใครจะมาทำร้ายเรา เออเราเสพยาไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็เสพอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้หลอนไม่ได้บ้า
ต่อไปนี้ก็ไม่น่าจะต้องขอข้าวจากแม่ค้าแล้วนะคะ

ชาวบ้านบอกว่านายอุทัยนี่เป็นคนเร่ร่อนค่ะ
นอนอยู่ในวัดได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว

เพราะว่าไม่ได้มาขอดีแต่เอามีดมาขอ
ถือมีดขู่แม่ค้าบอกขอเงินขอข้าวหน่อย

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดนะคะ

เดี๋ยวรอผู้บาดเจ็บหรือผู้ปกครองของคน

แล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ